เช้าวันจันทร์แบบนี้ไปเช็คราคาสินค้าในตลาดกันเลย

วันนี้ดูสิว่าราคาจะปรับเปลี่ยนหรือเปล่าเนาะ
เนื้อแดงยังคงที่อยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
สะโพกไก่เจ็ดสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่จุดหนึ่ง บาทต่อฟองนะจ๊ะ
มาดูราคาของอาหารทะเลกันหน่อยนะ
ปลากระพงขาว หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม
กุ้งแชร์บ๊วย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัมนะคะ
หมึกกล้วยสองร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็หอยแคลง สองร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมค่ะ
ราคาสินค้ายังคงที่นะคุณผู้ชมนะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัปเดตกันใหม่ว่าราคาจะปรับเปลี่ยนหรือเปล่านะคะ